ดูดวงรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์
ราศีพิจิกษ์ความรักคนโสดจะมีคนเข้ามาชอบเพราะผูกพันใกล้ชิด
อันเป็นผลต่อเนื่องขอให้ประคับประคองความสัมพันธ์ที่ดี
ส่วนคนมีคู่ในระยะนี้มีความเป็นไปได้สูงมากที่จะถึงจุดแตกแยก
ขอให้ประคับประคองไว้ให้ผ่านช่วงนี้ให้ได้
สุขภาพน่าเป็นห่วงก็คือสุขภาพเกี่ยวกับช่องท้องลำไส้และระบบทางเดินอาหาร
รับประทานอาหารแปลกๆหรือรสจัดให้ระวังเป็นพิเศษและควรไปพบแพทย์ถ้ารู้สึกไม่ปกติ
การเงินจะค่อยดีขึ้นโดยลำดับอย่างต่อเนื่องแต่รายจ่ายยังคงสูงกว่ารายรับ
อาจร้อนเงินถึงขั้นต้องขายทรัพย์สินที่มีอยู่ออกไปเสียบ้าง ระวังอาจมีเรื่องเสียเงินโดยไม่คาดคิด
อาจมีอุบัติเหตุให้ต้องมีรายจ่ายเพิ่มขึ้น การงานที่เกี่ยวข้องหรือยึดโยงกับระบบราชการ
เผชิญกับเรื่องเก่าๆที่คนอื่นสร้างปัญหาทิ้งไว้ขอให้ใจเย็นๆแก้ไขไปตามระบบระเบียบ
ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพเป็นนายตัวเองขอให้ชะลอเอาไว้หยุดการขยายตัวรอดูทิศทางเศรษฐกิจและธุรกิจ
ดูดวงแบบรายปักกับอาจารย์อำพรสำนักโหนอุตราศาสตร์